เจ้าของบ้านฝันฝันว่าอะไรฝันว่าเห็นงูสีเขียวตัวใหญ่
แล้วบ้านฝันนะฝันนะตื่นขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ตื่นขึ้นมาเจอเจอรูครับ
รูพญานาคแน่เขาเชื่อแบบนั้นเลย
นางพรดีรบรำอายุหกสิบเก้าปีครับ
อยู่บ้านเลขที่สองทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลย่านรี
กบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับเดินไปดูไอ้รูปริศนานี้
นะครับอยู่ระหว่างบ้านกับสารพระภูมิด้วยนะครับ
วัดความกว้างได้เจ็ดนิ้วหรือสิบแปดเซนติเมตรนะอันนี้ตามเขาวัดนะ
นะวัดความลึกได้สี่สิบสามนิ้วหรือร้อยสิบเซนน่ะ
โอ้โหลึกนะนะครับนางพรเล่าบอกว่าเพิ่งเจอรูนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละ
นะครับหลังจากหลานชายฝันฝันว่าบ้านโอ้โหน้ำท่วมน้ำท่วมถึงหน้าต่างเลย
แล้วน้ำก็นะครับไม่ไหลย้อนกลับนะฮะคือไม่ไหลเนี่ย
หมายถึงว่าไม่ไหลทะลักเข้าบ้านแม้แต่หยดเดียวนะไม่ไหลย้อนกลับเข้าบ้านเลย
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอะฝันอีกฝันอีกฝันต่อบอกมีงูเขียวสองตัว
นะครับเลื้อยผ่านหน้าบ้านทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่พอตื่นขึ้นมาก็เจอรูนี้แหละ
นะครับก่อนอันนี้ไม่เคยเห็นนะนะครับเพราะที่ดินตรงนี้มันถมอะ
ถมแล้วก็โอ้โหถมเยอะอะถมสูง ประมาณสักสี่สิบปีได้แล้ว
พอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังโอ้โหทุกคนเธอรูพญานาคแล้วล่ะ
ดูพญานาคแล้วล่ะนี่แหละฝันเห็นงูด้วยมันคล้องจองกันจริง
งวดนี้นะครับเดี๋ยวจะนะครับไปซื้อสลากกินแบ่ง
บอกเลขที่บ้านแหละนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะเลขที่บ้าน
ยังไม่พอจะเอาอีกพี่เบิร์ต สองทับหนึ่งสองทับหนึ่งหมู่เจ็ด อ่า